ราคายางพาราที่ตกต่ำทำให้ตอนนี้นะครับ
ชาวสวนยางบางส่วนนั้นก็มีหนี้สินพอกพูนเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมครับ
เพราะว่านำไปขายก็ได้ราคาไม่ดี
เมื่อก่อนนั้นขายได้วันละประมาณ หนึ่งพัน บาท
วันนี้ขายได้ สามร้อย บาทก็ถือว่าเหนื่อยแล้วนะครับ

ดังนั้นชาวสวนยางบางส่วนต้องเปลี่ยนวิธีการ

หารายได้ทางอื่นเข้ามาช่วยจุนเจือในครอบครัว

ประนอมคงแจ่มลับคมมีดกรีดยางด้ามคู่กายให้คมตั้งแต่ช่วงเย็น
เพื่อนำไปกรีดยางที่ตำบลนาไม้ไผ่
อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช
ทำแบบนี้มาร่วม สี่สิบ ปีแล้ว

ได้เงินไม่ถึงครึ่งหนึ่งจากเมื่อก่อน

นี่ซาอาสิบห้า
เลย ก็ลุงของตัดอยู่

ของเพื่อนกัน รายได้ตอนนี้กับแต่ก่อนนี่ต่างกันไหม

ตั้งแต่ราคายางเริ่มตกต่ำ
เจ้าของสวนก็เลิกจ้างเพราะไม่คุ้มทุน
ทำให้ตอนนี้ประนอมกรีดยางของตัวเอง

เพราะแบ่งให้ลูกคนโตไปเจ็ดไร่ ที่ได้สร้างได้ก็ไม่ได้สร้าง ที่ที่ที่
แต่ละวันมันพออยู่ได้ ลงว่าได้ออกทริปช่วย กับเศรษฐกิจทุกวันตัวก็เงินลงขึ้นมาเหล่าไม้น้ำมันไปไหนก็ตัวน้ำมันก็ลงไปอีกเลย ทุกวันนี้ประนอมขายน้ำยางสดได้วันละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท
จากเดิมวันละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทในพื้นที่ ห้า ไร่เท่าเดิม
เท่ากับตอนนี้ประนอมมีรายได้จากการขายน้ำยาง เดือนละประมาณ หกพัน บาท
ไม่พอค่าใช้จ่ายในครอบครัวที่มีถึง หก คน
มีรายจ่ายเทียบเท่ารายได้ทุกเดือน
และต้องผ่อนเงินธนาคารเพื่อการเกษตร
และสหกรณ์การเกษตรที่ไปกู้ยืมมาถึง สี่แสนห้าหมื่น บาท
จึงต้องซื้อไข่ไก่และเป็ดไปเลี้ยง
แม้ขายไข่ได้วันละ สี่ร้อย บาท

ก็ยังไม่เทียบเท่ากับช่วงที่ราคายางดีกว่านี้
เรื่องอาการเอาตังอาการมาโดยต้น พอดีต้นก็เลยว่าได้ยางแล้วก็ตกลงยางมันกลับไปตกปน ซึ่งพอซื้อมาแล้ว กาตีซื้อได้กลับไอ้ก็ไม่ได้ที่ปลูกกล้วยเมื่อไหร่ยกว่าก็ ไม่รู้มีปากการับซื้อไหม ลุงเปรี้ยวกัน
แม้เงินที่กู้ยืมธกสจะต้องผ่อนรายปี

ทำให้ไม่มีเงินแม้แต่จะจ่ายค่าดอกเบี้ย
ปีละประมาณ แปดพัน ถึง เก้าพัน บาท
ทุกวันนี้เงินค่ากรีดยางวันละ สองร้อย บาท
ซื้อได้แค่กับข้าววันต่อวันเท่านั้น

ยางที่กรีดมาทั้งคืนก็ใช้ไม่ได้
บางครั้งต้องเก็บน้ำยางที่ผสมน้ำฝน
นำไปผสมน้ำส้มค่ายางให้น้ำยางแข็งตัวเร็ว

แต่รายได้จะลดลงเกือบ หนึ่งร้อย บาท
สิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปแต่ละวัน
ใช้จ่ายให้พอในวงเงินจำกัด
และหากต้องเปลี่ยนอาชีพไปปลูกพืชเกษตรอื่น
ประนอมบอกว่าการโค่นต้นยางที่เฝ้าปลูกมา เจ็ด ปี
กว่าจะได้รับผลผลิตทำให้ลำบากใจไม่น้อย
เพราะนั่นคือการลงทุนใหม่
และปลูกอะไรที่รับประกันได้
ว่าจะคุ้มค่ากับการโค่นต้นยางซึ่งเป็นอาชีพที่รัก
เพราะหนี้สิน ค่าดอกเบี้ย และปากท้องยังค้ำคออยู่
แม้ราคายางจะกิโลกรัมละ ห้า บาท ก็ต้องกรีดต่อไป
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน